เรื่องมันเกิดขึ้นกับผู้หญิงตั้งคันเจ็ดเดือน
เธอไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มที่สอง
คนท้องฉีดอะไรฉีดไฟเซอร์

ไม่ทันข้ามวันเข็มสองนะ
ลูกในคันเธอเสียชีวิตฮะ

นายธนวัฒน์ธานีรัฐอายุยี่สิบสามปี
สามีของหญิงตั้งคันเจ็ดเดือนนะครับ
ล่าสุดเธอสูญเสียลูกในคันไป

ภรรยาเนี่ยฝากท้องที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งย่านสามเศษ
ตั้งแต่เริ่มตั้งคันจนถึงเจ็ดเดือน
ตรวจสุขภาพตลอดตามที่หมอนัดไม่เคยผิดปกติอะไร
แพทย์แจ้งว่าภรรยาต้องรับวัคซีนไฟเซอร์
ป้องกันโควิด สิบเก้า โดยนัดรับวัคซีนเข็มแรกเนี่ย

แล้วก็ตอนนั้นมีอาการปวดแขนมีไข้แต่ก็ดีขึ้น

จากนั้นนะครับรับนัดวัคซีนนะฮะ
เข็มที่สองวันที่สิบสามกันยายน

รอดูอาการสามสิบนาทีก็ยังไม่เป็นอะไร
ชั่วโมงกว่าที่กลับมาถึงบ้าน

พี่ทำไมลูกในท้องไม่ดิ้นอะ
แม่ของภรรยาบอกไม่ได้แล้วไปเลย
ไปโรงพยาบาลเลยไปหาหมอที่รับฝากคันเลย
พอหกโมงเย็นครับคุณผู้ชมครับ

ไม่พบชีพจรของเด็กแล้วฮะ
โอ้โหแต่แต่ไม่ได้บอก

เฮ้ยรกพันคอหรือเปล่า

ภรรยายังต้องอุ้มท้องลูก

เพราะว่ายังไม่ได้ผ่าคลอดฮะ

ก็มีการให้ยาเหน็บเพื่อเร่งให้ปากมดลูกเปิด

ทำให้ภรรยาทรมานมากสภาพจิตใจแย่ลงแย่ลงแย่ลง
เขาอยากจะให้คุณหมอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย

สามีบอกว่าเขาไม่อยากเสียภรรยาไปอีกคนฮะ

สาเหตุที่แท้จริงทำให้ลูกของเขาเสียชีวิต

ซึ่งหลังจากโพสต์ไปแล้วคุณผู้ชมลองฟังดู
มีสองครอบครัวมาแลกประสบการณ์ อ่า

รายแรกบอกว่าน้องสาวท้องเจ็ดเดือนฉีดไฟเซอร์
แล้วเด็กหยุดหายใจเหมือนกัน
แล้วก็ส่งภาพเด็กมาให้ดูว่าเสียชีวิตแล้ว
ส่วนอีกรายนะครับเป็นพ่อนะฮะทักมาบอกแฟน
มาบอกว่าแฟนท้องสี่เดือนแข็งแรงปกติ นะฮะ
เมื่อสิบห้าสิงหาคมหมอแนะนำให้ไปฉีดวัคซีน
วันที่สิบเก้าสิงหาเนี่ยนะฮะช่วงนั่งดูอาการก็ยังปกติอยู่นะครับ
แต่พอกลับมาที่บ้านมีไข้สูงไม่มีแรง
หมอนัดตรวจอีกทีสิบสองกันยายนที่ผ่านมา
ตรวจไปคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงหัวใจลูก
ทำอัลตราซาวน์นะครับใจสลายเลยลูกเสียซะแล้วฮะ
นี่แหละครับครอบครัวก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
เรียกร้องให้โรงพยาบาลชี้แจงข้อที่จริงแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับโรงพยาบาลได้ติดต่อให้ครอบครัวเข้าไปพูดคุยกันซิ
แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะต้องรอสาเหตุด้วย
แล้วก็รอให้เด็กคลอดออกมาก่อนด้วยคาดว่าจะคลอดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่อยู่ในข่าวนี้
แม้ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าวัคซีนหรือเปล่าที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องทั้งหมดนี้ ค่ะ
ถ้าว่าทุกวันนี้ก็คือต้องอุ้มอุ้มศพลูก อยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมมันเจ็บปวดจริงนะฮะ เออฮะ